อีกหนึ่งเรื่องก็ต้องมาแจ้งเตือนกัน
แน่นอนช่วงนี้เขาอยากจะให้พวกเราอยู่บ้านกัน
แต่กลับพบว่าตัวเลขการติดเชื้อโควิด๑๙
ในบ้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสามเท่า

สุดท้ายต้องแนะนำว่าถึงแม้คุณจะอยู่บ้าน
แต่คนในบ้านต้องเว้นระยะห่างกันก่อนด้วย
ด้วยอย่าเพิ่งไปใกล้กันทานอาหารด้วยกันบ่อยหรือไปสัมผัสร่างกายกัน
เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่ในบ้านคุณเขาเป็นหรือเปล่า
เพราะบางคนไม่มีการแสดงอาการออกมา
คือคนที่ต้องออกไปยังคงต้องออกไปข้างนอก

กลับเข้าไปบ้านเราต้องเว้นระยะห่างกับคนในบ้านที่เขาไม่ได้ออกไปไหนด้วยนะ
เพราะเรานี่แหละอาจจะเป็นคนตัวนำพาเชื้อเข้าไปที่บ้านก็ได้
มาดูภาพรวมของโควิดสิบเก้าประจำวันนะครับ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงเหมือนเดิม

วันนี้ถึงแม้จะมีผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นการเพิ่มแบบลดลง
ก็คือเพิ่มมาเพียงสามสิบราย
ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะน่าพอใจ
แต่ว่าก็ย้ำเหมือนเดิมว่าอย่าเพิ่งดีใจไป

ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิม
แล้วก็ไปจุดที่มีการแพร่ระบาดสิบเก้าราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สามราย
คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
แล้วก็ไปจุดที่มีการคนรวมตัวกันเยอะแหล่งชุมชนสองราย
และอยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคอีก
หาแหล่งที่มาของเชื้อเจ็ดราย
แล้วก็กลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการกักตัวอีกหนึ่งราย
โดยเดินทางกลับมาจากสหรัฐแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่น
ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว เก้าสิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายนะครับ
ผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบสองนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงไทยอายุหกสิบห้าปีครับ
เขาก็ค้าขายอาหารที่ถนนคนเดินมีโรคประจำตัว
ก็คือเบาหวานกับไตเรื้อรังแล้วก็มีความดันโลหิตสูง
มีประวัติว่าสมาชิกในบ้านเป็นโควิดสิบเก้า
ตัวเขาก็ติดมาเริ่มมีอาการป่วยเจ็ดมีนาคมนะฮะ
ก็มีอาการไอมีไข้นะฮะแล้วก็ไปซื้อยามากินเองไม่ได้ไปหาคุณหมอ
ต่อมาสิบสองมีนาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็กลับไปที่บ้านนะฮะ
วันที่สิบห้ามีนาคมโอ้โหหน้ามืดครับ ก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาลเดิม
มีการไปตรวจหาเชื้อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมและ สิบแปด มีนาคมผลปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า นะ
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของรัฐยังรู้สึกตัวดีอยู่
สุดท้ายเนี่ยวันที่สิบเก้าคุณหมอให้ยา เรื่องของการรักษาโควิดก็คือยาฟาวิพิราเวียนะฮะ
แต่สุดท้าย ยี่สิบหก มีนาคมไม่รู้สึกตัวและเสียชีวิต สิบสาม เมษายนนะครับ
ส่วนรายที่ สี่สิบสาม เป็นชายไทยอายุ หกสิบ ปีนะฮะไปร่วมพิธีทางศาสนาที่อินโดนีเซีย
โดยวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมก็เดินทางกลับมาที่ไทย
เริ่มมีอาการป่วยสองเมษายนมีไข้แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลที่อายุทยา
ไปตรวจหาโควิดระหว่างรอผลอาการก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยจนเสียชีวิต สิบสี่ เมษายน

ขณะที่ภาพรวมตอนนี้ในไทยมีผู้เสียผู้ติดเชื้อสะสมจากโควิดนี้นะฮะ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย
กลับบ้านไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายรักษาหายนะก็มีเพิ่มเยอะเหมือนกัน
แล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม รายเสียชีวิต สี่สิบสาม รายนะครับ
โศกสวบคระบุได้ว่าพบในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ย
กลับพบว่ามีคนติดเชื้อในบ้านเพิ่มขึ้นนะ
จากเดือนมีนาคมอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เมษายนเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบสาม
คือสามเท่าตัวจากการติดเชื้อคนในบ้าน
คุณต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะป้องกันการติดเชื้อในบ้าน
ส่วนกรณีที่มีการตั้งคำถามถึงมาตรฐานในการดูแลคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ
ทำไมถึงแตกต่างกันกับมาตรฐานที่ดูแลคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย
แน่นอนตอนนี้เดือดร้อนกับเรื่องของการขาดแคลนรายได้
รัฐบาลยืนยันว่าต้องการที่จะทำให้เกิดความแตกต่างในการดูแล
แต่ถ้าดูแลกลุ่มคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศไม่ดี
สิ่งที่จะมันเสียมันก็จะมีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ว่าคนบางส่วนก็อยากจะให้มาตรฐานเหมือนกัน
ที่พักเหมือนกันอาหารการกินมันก็ต้องคล้ายกันอะไรแบบนี้นะครับ